หลังจากนี้จะเกิดอะไรขึ้นกับเด็กคนก่อเหตุวัยสิบสี่ปีบ้างนะคะ
เพราะว่าวันนี้ถูกนำตัวไปสารเยาวชนแล้วใช่ไหมคะ

วันนี้โฆษกศาลยุติธรรมออกมาชี้แจงขั้นตอนการดำเนินคดีกับเด็กอายุ สิบสี่ ปีคนนี้นะคะ
คุณสรวิทย์ลิมปรังศรีโฆษกศาลยุติธรรมก็อธิบายข้อกฎหมาย
เกี่ยวกับการดำเนินคดีกับเด็กผู้ก่อเหตุวัยสิบสี่ปีค่ะ

บอกว่ากรณีนี้เนี่ยพนักงานสอบสวนควบคุมตัวไว้ได้ไม่เกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงตามกฎหมาย
แล้วก็ต้องนำตัวเด็กส่งสารเยาวชนให้สารตรวจสอบการจับกลุ่มว่าเป็นไปตามชอบด้วยกฎหมาย
เกี่ยวกับการคุ้มครองสิทธิเสรีภาพของเด็กและเยาวชนไหม
หลังจากตรวจสอบเสร็จแล้วเนี่ยศาลจะใช้ดุลยพินิจว่าจะควบคุมตัวหรือให้ดำเนินการตามขั้นตอนไหนอย่างไร
โดยสารจะรอดูรายงานการจับกลุ่มของพนักงานสอบสวนและพฤติการของผู้ก่อเหตุ
ดูสภาพทางจิตใจ การรักษาพยาบาลทางจิต และการดูแลของพ่อแม่ผู้ปกครองว่าเป็นยังไงนะคะ
สารอาจจะมีการไต่สวนพนักงานสอบสวนเพิ่มเติมแล้วก็จะพิจารณาดำเนินการตามขั้นตอนว่าจะปล่อยตัว หรือควบคุมตัวเอาไว้
ทีนี้กรณีที่ผู้ก่อเหตุมีอาการป่วยทางจิตถ้าศาลเห็นว่าพ่อแม่เด็กสามารถดูแลได้ก็จะให้พ่อแม่หรือผู้ปกครองดูแล
แต่ต้องมีมาตรการต่างๆกำหนดไว้อย่างชัดเจน แต่ถ้าดูแล้วเนี่ยพ่อแม่ดูแลไม่ได้ ก็อาจจะต้องให้องค์กร หรือหน่วยงานที่ดูแลด้านเด็กโดยเฉพาะเป็นผู้เข้ามาดูแลแทน หรืออาจจะส่งเด็กไปสถานที่อื่นที่ศาลเห็นสมควร เช่นสถานที่ดูแลทางจิตเวช
โดยโฆษกศาลยุติธรรมยังบอกด้วยนะคะว่ากรณีที่ผู้ก่อเหตุเป็นเด็กหรือเยาวชนที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะเนี่ยแน่นอนตามกฎหมายเอาตามกฎหมายนะคะพ่อแม่เด็กต้องรับผิดด้วยอันนี้เป็นไปตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา สี่ร้อยยี่สิบเก้า เว้นแต่ว่าพ่อและแม่จะพิสูจน์ข้อยกเว้นตามกฎหมายได้ว่าไม่ได้มีส่วน

ผิดแต่ว่าถ้าเกิดไม่สามารถพิสูจน์ได้เนี่ยผู้ปกครองก็ต้องร่วมความรับผิดกับเด็กในทางแพ่ง ต้องรอให้ศาลพิจารณานะคะ อันนี้ต้องรอดุลยพินิจของศาลค่ะ ทีนี้สำหรับประเทศไทยไอ้เรื่องกรณีที่เป็นเด็กอะ อันนี้เด็กกว่าเยาวชนอีกเนาะเพราะยังเป็นเด็กชายอยู่ ครับ